เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่หกเมษายนนะคะ
ที่จังหวัดปฐุมธานีกลางงานบวชเลยค่ะ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงขับรถเก่งมา
แล้วก็พุ่งเข้าใส่กลุ่มวัยรุ่นที่เขายืนกันอยู่ในงานบวชอันนี้ค่ะ

แล้วก็หลังจากขับรถเก่งพุ่งชนเนี่ยนะ
คนที่อยู่ในงานก็พยายามจะล้อมรถเอาไว้

แต่คนขับรถเก่งก็อาศัยจังหวะช่วงชุลมุนเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีไป
ว่าคนที่ขับรถเก่งคันนี้เป็นทหารยศสิบโท
ล่าสุดเขาติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะ
เขาอ้างว่าเขาก่อเหตุเพราะว่าป้องกันตัว

คือป้องกันตัวก็คือต้องมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเรา

ถึงจะป้องกันตัวได้นี่ขับรถพุ่งชนเขาอะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองป้องกันตัว
เหตุการณ์นี้นะคะมีคนขับรถพุ่งชนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ชนอย่างเดียวลงมาจากรถเอามีดแทงเขาด้วยนะคะ
จนเจ็บไปสองเสียชีวิตไปหนึ่งอะค่ะ
เมื่อคืนวันที่หกเมษายนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองท่าโขลง
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตรงนี้เนี่ยเจ้าภาพงานบวชเขาไปใช้สถานที่จัดงานเลี้ยงงานบวชนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตคนนึงค่ะ
นายชัยพัฒน์สิริปิอายุสิบเจ็ดปี

นายนพชัยมีเคลือบอายุสิบแปดถูกรถชน

นายนิวัฒน์จอมมะเลื่อมอายุยี่สิบห้าปี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คืออย่างที่เล่าไป
มีผู้ชายเขาขับรถเก่งเข้ามาในงานบวช
แล้วก็พุ่งชนกลุ่มวัยรุ่นที่เขายืนกันอยู่ข้างอาคาร

คนขับรถคันนี้ลงจากรถ
ใช้มีดไล่ฟันกลุ่มวัยรุ่นทั้งสาม
คนนี้ด้วยก่อเหตุเสร็จวิ่งขึ้นรถพยายามจะขับรถหนีแต่
คนที่อยู่ในงานมาล้อมรถเอาไว้เอาเก้าอี้พลาสติกเอา
หมวกกันน็อกทุบรถ แต่คนก่อเหตุยังอาศัยช่วงชุ
ละมุนหนีไปได้อะเปิดประตูรถลงมาแล้ววิ่งหนีไปเนี่ย
ค่ะ ล่าสุดผู้ชายที่หนีไปคนนี้เข้ามอบตัวแล้วนะคะ ครับ
สิบโททัศนัยศรีครามอายุยี่สิบห้าปีสังกัดกรมรบพิเศษ
ที่หนึ่ง มอบตัวกับร้อยตำรวจเอกชัยยันคุณรักษ์รอง
สารวัตรสอบสวนสพคลองหลวงช่วงสายที่ผ่านมาเขารับ
สารภาพแต่เขาอ้างว่าเขาป้องกันตัวค่ะอืม
เพื่อป้องกันทรัพย์สินตัวเองครับถ้าผมไม่ทำแบบนี้คนคนที่ตายต้อง
แต่ก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส
กันก่อนเป็นคู่อริกันทะเลาะกันก่อนแล้วก็ตามมาเอา
คืนอะไรแบบนี้แต่มันจะอ้างป้องกันตัวได้ยังไงอะ
คือเขาบอกว่าที่ผมทำไปวันนั้นผมป้องกันตัวเอง
อย่างนั้นคนที่ตายต้องเป็นผมแต่ถ้าจากภาพคือคุณ
ขับรถไปพุ่งชนเขาใช่ค่ะแล้วก็แทงเขาจนเขาตายหนึ่งเจ็บสอง
คือจะอ้างอะไรก็อ้างไปแต่ดิฉันเชื่อว่าเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น
มันไม่ได้เป็นเหตุแห่งการลดห่อนผ่อนโทษอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่เข้าหลักเกณฑ์การป้องกันตัวเลยอะ
คือถ้าป้องกันตัวไม่อย่างนั้นคนที่ตายเป็นผมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าต้องเป็นฝ่ายที่ว่าเขาขับรถมาพุ่งชนตัวเอง
แล้วตัวเองต้องเอามีดมาแทงป้องกันตัวเนี่ยแต่นี่คือตัวเองเป็นฝ่ายกระทำใช่ไหม
ถ้าดูนะจุดเกิดเหตุแบบนี้นะ จริงใช่ค่ะมันต้องเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าที่แบบเออจะป้องกันตัวอะไรได้นะ
เรื่องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บสาหัส
พกอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย

หรือพาไปในชุมชนที่ได้จัดขึ้น
ให้มีงานรื่นเริงหรือการอื่นใด
แล้วก็พาตัวสิบโททัศนัยคนนี้ไปฝากขังสารทหารนะคะ
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีต่อไป